คุณผู้ชมเรื่องของนักเรียนยกพวกตีกันมีให้เห็นอยู่ตลอดเลยนะคะ
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะเหตุการณ์เนี้ยที่ต้องเอามาเล่า
เพราะว่าแชร์อยู่ในโลกโซเชียลแล้วคนวิจารณ์เยอะเหตุการณ์เกิดขึ้นในวัด
ในวัดเลยเหรอ ในวัดค่ะแล้วเด็กที่ตีกันนะคะ
เด็กนักเรียนชั้นมสองกับมสาม คือมีปัญหาทะเลาะกันที่โรงเรียน
แล้วก็นัดมาทะเลาะกันต่อที่วัดแล้วก็มีการเบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์
มีนักเรียนหญิงช่วยถ่ายคลิปอะไรแบบนี้ค่ะไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
นี่ไงคะด้วยความที่เป็นเด็กเป็นเยาวชนก็ต้องเบลอภาพ
แต่เห็นเครื่องแบบนักเรียน ยังใส่ชุดนักเรียนชุดพละ ครับ
มีทั้งน้องผู้หญิงน้องผู้ชายคือน้องผู้ชายตีกันเด็กผู้ชาย
เด็กผู้หญิงช่วยถ่ายคลิปค่ะ ที่วัดด้วยนะคะ
วัดป่าเรไรที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่โมงครึ่งตอนเย็นนะคะยี่สิบสิงหาคมค่ะ
เป็นนักเรียนมสองมสามนี่แหละยกพวกตีกันหลังเลิกเรียน
ก็คือน่าจะทะเลาะกันหาเรื่องกันตั้งแต่ที่โรงเรียน
นัดมาต่อยกันที่วัดค่ะ จากเหตุการณ์นี้มีนักเรียนชายหนึ่งคนได้รับบาดเจ็บนะคะ
คือแขนบวมผิดรูปล่าสุดยังไม่มีผู้ปกครองไปแจ้งความเอาผิดอะไร
นี่นะคะ แขนงอแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมลองดู นี่คือคลิปนี้ถูกโพสต์เอาไว้ใน เฟซบุ๊ก ค่ะ โอ้โห
คนมาวิจารณ์กันเยอะเลยนะคะครับเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมแล้วคนคือวิจารณ์เพราะเป็นห่วงด้วย
ยังเด็กอายุน้อยน้อยนะคะไม่ควรจะมาตีกันแบบนี้เป็นนักเรียนมาตีกันแล้วสถานที่ก็คือที่วัดด้วยอะค่ะ
นุมกันหลังเลิกเรียนแล้วก็ตีกัน

ตามคลิปเลยแต่ก็ไม่มีอาวุธแต่ก็มีบ้างที่หยิบท่อนไม้หยิบไม้กวาดอะไรที่อยู่ใกล้มือก็คว้าไปตีกัน

แต่เรื่องพฤติกรรมของเด็กอันนี้แหละเราก็มองดูยากหน่อย
พอเด็กมันคนหลายบ้านหลายครอบครัว มองดูยากหน่อยแต่ในพฤติกรรมในวัดนี่แหละ
มันต้องมาดูแลกันถ้าช่วยกันดูแล หลายทาง
ล่าสุดนะคะผู้มนุยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต
นายสุชิตชมพูวงสั่งให้โรงเรียนในสังกัดตรวจสอบนะคะว่าคลิปนี้ค่ะ
เด็กนักเรียนที่ไปตีกันในวัดเนี่ยอยู่โรงเรียนไหนถ้าเป็นโรงเรียนในสังกัดที่ดูแลรับผิดชอบ
ก็จะต้องมีการประสานงานกับหน่วยงานต่างนะคะทั้งฝ่ายปกครองตำรวจผู้บริหารโรงเรียน
รวมถึงผู้ปกครองด้วยนะคะก็ต้องมาหารือกันถึงมาตรการในการป้องกัน
แก้ไขปัญหาแล้วก็จะได้ไม่มีอะไรส่งผลกระทบต่อตัวนักเรียนเองด้วย
ที่ผ่านมาก็มีการกำชับโรงเรียนในสังกัด
ว่าต้องเข้มงวดกวดขันนะอย่าปล่อยประละเลยนะ
อย่าให้นักเรียนมามีปัญหาตีกันแบบนี้แต่ด้วยวัยอาจจะคึกขนองอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็ที่มีการนำมาเสนอไม่ได้จะประจานเด็กนะ
แต่มันเป็นความเป็นห่วงของผู้ใหญ่จริงว่าเห็นเด็กแบบนี้แล้วมันสะท้อนใจ
แต่ในคลิปมันชัดมากฮะตามตัวไม่ยากหรอกนะครับ
ก็มีเด็กไม่กี่คนนะเด็กคนอื่นก็อายุเท่ากันเขาไม่เห็นเป็นเลย
ใช่ไหมคือในวัดผมก็ไม่ค่อยเห็นใครที่ไปไล่ฟัดไล่ตีกันนะในวัดเนี่ย หรอคะ
มันจะมีอยู่อย่างเดียวแหละที่มันจะคอยฟัดกันตีกันในวัดอะอืม
พอนึกออกค่ะ ดิฉันนึกออก ผมก็นึกไม่ออก อ๋อเลยฮะ
ขอไม่พูดค่ะ ทุกผู้ชม